เดินทาง on tour ค้นหาร้านเส้นอนาชาติกันร้านสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ ร้านนี้เป็นคาเฟ่สุดฮิตที่เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จัก
แต่หารู้ไหมเขามีเมนูเส้นนานาชาติแบบดั้งเดิมจากอิตาลีไว้เสิร์ฟให้กับลูกค้าเช่นกันนะคะ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นยังไงตามคุณน็อตไปพร้อมกันเลยจ้า
เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ของเรานะครับก็เดินทางมาถึงร้านสุดท้ายที่อำเภอหัวหินแล้วนะครับ
ร้านนี้นะครับมีชื่อร้านว่าวิไลวันครับมีบริการทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่นะครับ
ที่สำคัญครับมีเมนูเส้นอนาชาติให้เรามาค้นหาครับเป็นเมนูเส้นของอิตาลี
ที่สำคัญทำแบบดั้งเดิมด้วยครับเรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่อาฟครับ สวัสดีครับพี่น็อต
ร้านวิไลวัน วิไลวันขายอะไรครับเนี่ยครับผม
เราจะมีทั้งกาแฟ เบเกอรี่ แล้วก็เป็นอาหาร ครับ
อาหารที่จำหน่ายที่ร้านเนี่ยเป็นอาหารประเภท
เอ่อมีทั้งไทยทั้งนานาชาติก็คือยุโรป

มาที่นี่ก็ได้รับ เราจะคัดสรรแต่เมนูซึ่ง
เมนูเราไม่ได้เยอะแต่เราจะพยายามทำเมนูน้อยให้อร่อยที่สุด
ดูบรรยากาศร้านเนี่ยเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าตกแต่งสไตล์ไหนครับเนี่ย
เล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีอาหารเมนูเส้นอนาชาติที่อยากจะแนะนำคือเมนู
ที่เราทานกันอยู่เนี่ยทุกเออเราจะใช้ครีม
แล้วทำยังไงให้มันเป็นแบบครีมครีมล่ะ ครีมโอเคมันจะ
มันจะเกิดจากไข่แดงกับชีส
เชิญได้ครับ พี่อาฟนำเลยครับ เดี๋ยวผมอาฟพี่เอง
เอาละครับบุกเข้ามาในครัวนะครับพี่อาร์ฟครับผมเรามาดู
อันนี้เป็นพาเมซานชีสนะครับ
อันนี้เป็นไข่แดงเกลือ
พริกไทยดำ แล้วก็ พริกไทยดำบดหยาบ

แล้วก็เส้นสปาเกตตี้

ที่แช่เย็นไว้เพราะว่าเรากำลังผัดอยู่เนี่ยร้อน
ถ้าไข่ไม่เย็นลงไปปุ๊บอาจจะเป็นก้อนได้
อิตาลีจริงเนี่ยเขาก็ใช้เบคอนอย่างเงี้ยฮะ
คาโบนาร่าจริงๆแล้วเนี่ยสูตรจริงๆแล้วจะใช้ชีสเบคอน
เป็นเบคอนที่เป็นส่วนแก้มแก้มหมูเนี่ยแหละครับ
โอ้โหแต่ ว่าบ้านเรา ไม่มีอร่อยมาก
บ้านเราหายากแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงครับ

เราคนไทยจะคุ้นเคยกับการใช้เบคอนมากกว่า
ซึ่งเป็นเนื้อหมูสามชั้นดมควัน
แต่คาโบนาร่าสูตรดั้งเดิมของประเทศอิตาลีนี้นะคะ
จะใช้เนื้อหมูติดมันที่เรียกว่ากวนชาเล่
ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ข้างปากหมู
หรือส่วนแก้มหมูที่ทำหน้าที่ควบคุมการเคี้ยว
ดังนั้นเนื้อส่วนนี้จะค่อนข้างเหนียว
ซึ่งมีความเหมาะสมกับพาสต้าประเภทครีมซอสเป็นอย่างมาก

เพื่อให้ได้กลิ่นและรสชาติที่แรงกว่าเนื้อส่วนอื่น
กลายเป็นเอกลักษณ์ของสปาเกตตี้คาโบนาร่าแบบดั้งเดิมของอิตาลีนั่นเอง
แต่ในปัจจุบันนะคะมีการปรับใช้ตามความสะดวก
ที่อาจจะใช้ปันเซตาหรือส่วนท้องหมูและเบคอนที่ให้สัมผัสใกล้เคียง

เอาละครับมาเข้าสู่วิธีการทำและขั้นตอนนี้

อันดับแรกเลยนะครับต้มน้ำ ต้มน้ำให้เดือด ให้เดือด

อันนี้เราจะต้ม สี่ถึงห้า นาที
ปกติสปาเกตตี้เขาต้มประมาณเจ็ดนาทีไหมครับพี่
วิธีการต้มให้อร่อยก็คือ
ต้มแค่ประมาณไม่เกินห้านาทีแล้วให้มาสุกต่อในกระ
อ๋อเพราะเราต้องมีการมาทำตรงนี้อีกให้มันสุกก่อนในกระทะ
แล้วก็น้ำมันไม่ต้องใส่นะครับ เพราะจะทำให้น้ำมันเนี่ยไปเคลือบเส้น

โอ้โหนี่ไงเราก็นึกว่าเราจะต้องใส่น้ำมันเพื่อให้เส้นมันไม่ติดกัน
อ่าใช่เรามาเริ่ม ครับผม เจียวเบคอนได้เลย
ใส่น้ำมันไปนิดนึงเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่น้ำมันเลยเนี่ย
เบคอนจะไม่คายน้ำมันออกเราต้องเอาน้ำมันมะกอกเข้าไปช่วยดึงนิดนึง
ลับที่สำคัญนะครับครับพริกไทยดำใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย
ไทยดำเนี่ยเวลาเบิร์นกับน้ำมันเนี่ยจะทำให้กลิ่นกลิ่นหอม
แล้วก็ตรงนี้เราจะปล่อยให้ลักษณะเป็นสีน้ำตาลถ้าเปรียบไปนี่คือเหมือนกากหมูแหละ
ทีนี้ถ้าเบคอนเราได้แล้วเนี่ยวิธีการที่จะหยุดไม่ให้มันไหม้ต่อไป
ทำยังไงอ่าเดี๋ยวพี่ก็ทำให้ ดู น้ำส้มส ปาเกตตี้นะครับสำคัญครับ
เอาใส่น้ำไปเลย เอาแล้วอย่างนี้มันไม่นิ่มหมดเหรอพี่ ใช่ครับ
ไม่นิ่มครับ มันจะเป็น texture อีกแบบหนึ่งซึ่งออกมาเป็นซอสแล้วมันจะนุ่มพอดี ไม่นิ่มเลยเหรอ
แต่ถ้าทำไมเราถึงต้องใช้น้ำส้มสปาเกตตี้ล่ะน้ำส้มสปาเกตตี้เนี่ยมันจะเป็นน้ำที่เรามาจากเส้น
มันจะมีเขาเรียกว่าเหมือนแป้ง ครับ แป้งที่มาจากไส้กรอกข้างใน เวลาเรามาทำใส่ตรงนี้เนี่ยทำซอสเนี่ย
มันจะช่วยช่วยในเรื่องของความเข้มข้น ความ เหนียว ที่เรียกว่าครีมมี่ อ๋อ โอ้ โห
เอาละฮะตอนนี้เส้นเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ตัวนี้เราก็ใส่น้ำของตัวต้มเส้นเข้าไปอีก

เหมือนอาหารจีนนะครับมันจะมีกลิ่นเฉพาะของกระทะเหล็ก
อะตอนนั้นก็พาสลีสับนะครับ

ตอนนี้รสชาติของ เบคอนกับซอส จะถูกดูดเข้าไป

ใครเป็นคนคิดสูตรคาโบนาร่าขึ้นมาในโลกใบนี้

ยิ่งเพิ่มความเป็นครีมครับผม เอาล่ะตอนนี้เส้นเริ่มสุกแล้วใช่ไหมครับพี่ ครับผมเราจะทำการใส่ไข่กับพาร์เมซานชีส
ใส่แล้วมันก็ต้องมีเทคนิคเนอะนี่ดับไฟเลยเหรอ ไอ ดับไฟเลยครับ

ลับในทุกกระบวนการปรุงจริง

มันจะไม่เหมือนกับคาโบนาร่าที่เราคุ้นเคยที่ครีมเยอะเยอะนะ

แต่จะมีความรู้สึกที่เป็นครีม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

จะแบบว่ามันจะไม่เหมือนคาโบนาร่าที่เราทาน

หอม หอมหอมมันมันมันหอมหอมอย่างเงี้ยแต่ไม่แบบไม่ถึงขนาดเลี่ยน จะไม่เลี่ยน

อย่างนี้เลยต้องแบบนี้เท่านั้น
ใช่ครับ

ครอบครัวที่ชอบทำอาหารทานกันที่บ้าน
แล้วก็คุณแม่เนี่ยชอบทำเค้กผมชอบทำอาหาร

พี่น้องสามคนชอบทำอาหารทั้งบ้านครับ

หล่อกว่านี้หมดครับ เหลือผมคนเดียว
แต่ธุรกิจที่บ้านไม่ใช่เกี่ยวกับร้านอาหารเลยตั้งแต่ต้น
ทำธุรกิจอื่นมาก่อนจนลูกโตขึ้นมา

เป็นความฝันของคุณพ่อครับ

ใช่ครับคุณพ่ออยากมีร้านอาหารเป็นของตัวเอง
การเปิดมันง่ายแต่การทำให้มันอยู่ได้ยาวนานเนี่ยมันก็ยาก

ว่าเราใส่ใจกับอาหารที่เราทำ
เรื่องของวัตถุดิบ คุณภาพ
เห็นว่าชอบขนาดว่าต้องไปเรียนกันเลยทีเดียว

ที่แรกเลยคือ Le Cordon Bleu ครับ

ซูจิ ครับ จากญี่ปุ่น ครับ ก็คือสถาบันอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น อืม
มา co กับ กับ joint venture กับดุสิตธานี อีก ครับ ดุสิตธานีอีก ฝรั่งเศส อิตาเลียน ญี่ปุ่นแล้ว
มีอีกไหม อาหารไทยก็ไปเรียนอีก คุณแม่นี่แหละ อาหารไทย คุณแม่ครับ
ที่สอนเราก้อนครัวของเรานี่แหละนะครับคุณแม่นี่แหละครับก้อนครัวของเรานี่แหละนะครับคุณแม่นี่แหละนะครับคุณแม่นี่แหละนะครับคุณแม่นี่แหละนะครับคุณแม่นี่แหละนะครับคุณแม่นี่แหละนะครับคุณแม่นี่แหละนะครับคุณแม่นี่แหละนะครับคุณแม่นี่แหละนะครับคุณแม่นี่แหละนะครับคุณแม่นี่แห
ใช่เพราะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญ

ก็ไม่เบาเท่าไหร่นี่คนเยอะ ด้วยระยะเวลา

นาคืออาศัยว่าเราจริงใจ เราใช้ของดีเราใส่ใจ
ลูกค้าก็ปากต่อปาก มากขึ้นเรื่อย ปากต่อปาก
เดินทางมายังไงครับตั้งอยู่ที่ไหนของหัวหิน
ตั้งอยู่ปากทางเข้าเขาตะเกียบครับผม
ครับผมเราวิ่งมาตรงปุ๊บผ่านมงผ่านเมืองอะไรมาเรื่อยตรง
เข้ามาเขาตะเกียบเลยครับผมจะเห็นเลยบ้านสีฟ้าสวย
วันนี้ขอบคุณพี่อาฟมากนะครับ ขอบคุณครับ
การเดินทางค้นหาเมนูเส้นอนาชาติในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันนี้
ทำให้เราได้เจอเมนูเส้นมากมาย

ความชอบและความตั้งใจของเจ้าของร้าน

ไม่ว่าจะเป็นการเลือกวัตถุดิบชั้นดี

ให้ได้รับความประทับใจกลับไปมากที่สุด
ได้มาลิ้มลองและพิสูจน์กันทุกคนด้วยล่ะค่ะ

กลับไป on tour ค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติ
เพื่อสุขภาพที่กรุงเทพมหานคร
ราเมนเส้นผักเจ้าแรกในประเทศไทย
ที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารแบบมหาศาล
เสร็จแล้วไปทานเส้นสุขภาพแบบไทยๆ
คนรักสุขภาพตัวจริงห้ามพลาดเลยแหละจ้า
ก่อนจากกันวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆมาส่งต่อให้คุณผู้ชมกันค่ะ
ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจัด
นนในฝันถนนปลอดอุบัติเหตุ
เพื่อเสริมความรู้การขับรถเชิงป้องกันอุบัติเหตุ
และเตรียมความพร้อมให้กับผู้ขับขี่รถยนต์
เมื่อต้องเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆในการขับขี่ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยค่ะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและการสมัครเข้าร่วมการอบรมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ที่